ถ้าเป็นไปได้นะไปกับท่านเถอะนะครับ
เพราะว่าการไปคนเดียวเนี่ยนะครับบางทีท่านเนี่ยเกิดอะไรขึ้นแล้วไม่มีใครช่วย

กล้องวงจรปิดจับภาพนี่คือคุณยายสำราญฮะ คุณยายสำราญอายุเจ็ดสิบสามปี ค่ะ
ท่านก้าวลงจากพี่วินก้าวปั๊บค่อยค่อยท่านเนี่ยฮะ
ท่านก็ยืนโงกเงกโงกเงก มอเตอร์ไซค์อยู่นิดนึง
ดูเหมือนพยายามจะหยิบสตางค์จ่ายนะครับพี่วินหงายหลังครับ
ล้มหัวฟาดพื้นคุณผู้ชมนี่แหละฮะ เสียหลักครับ
เหตุเกิดที่หน้าบ้านหลังหนึ่งที่อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
นะครับเมื่อวันที่ห้ากันยายนหลังเกิดเหตุชาวบ้านเนี่ยมามุงดู
ท่านนิ่งไปเลยดอม นิ่งเลยครับ อ่า นิ่งเลยอะ พี่วินนะ
คือลงมาพี่วินก็มาดูนะฮะคือท่านก็สูงอายุเหมือนกัน
ก็พยายามเรียกพยายามปลุกแล้วก็ตามกู้ภัย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับห้ากันยายนนะครับ
ชาวบ้านมามุงดูแล้วก็เรียกกู้ภัย ทีมข่าวนะครับ
ไปที่บ้านของคุณยายทราบว่าคุณยายเนี่ยอยู่บ้านเช่า
อยู่คนเดียวฮะ อายุเจ็ดสิบสามอยู่บ้านเช่าคนเดียวครับ
มีเงินยางชีพจากเบี้ยผู้สูงอายุแล้วก็ท่านมีโรคประจำตัวมี
แม่ความดันเบาหวานคือเป็นโรคคนอายุเยอะหน่อยก็มีแล้ว
แต่อายุไม่เยอะก็เป็นเดี๋ยวเนี้ย สอบถามในเผือกรอยแสวอายุหกสิบเจ็ด
นะครับพี่วินคนนี้แหละนะครับคือก็บอกมาส่งยายตรงนี้
เพราะว่าทางเข้าบ้านยายมันแคบเป็นป่า นะครับ
พอยายหงายหลังไปหัวกระแทกเนี่ยเขาก็ตกใจนะครับ
จะช่วยก็ช่วยไม่ถูกช่วยไม่เป็นก็จะเรียกชาวบ้านมา
เรียกชาวบ้านมานะครับไม่ได้หนีไปไหนอ่าไม่ได้หนี
คนนี้เป็นกู้ชีพเทศบาลเมืองปู่เจ้าคนที่มาช่วยนะคุณผู้ชม
บอกว่าโอ้โหตอนแรกคุณยายยังพอมีสตินะถามตอบได้ค่ะ
ถามตอบได้แต่พอวัดความดันขึ้นสองร้อยกว่าคุณผู้ชม
คุยไปคุยมาตอบโต้กันได้
เราก็เลยลองวัดความดันแก
เห็นความดันแกขึ้นสองร้อยกว่า
เราก็บอกงั้นไปหาหมอแกยืนยันไม่ไปไม่ไป
แล้วอยู่ดีแกก็หายใจเฮือกไปเลย
จนแกมีชีพจรกลับมาแต่แถววาวอะ
ก็เลยเรียกวิพารามจัตการมา
นำส่งโรงพยาบาลสมุทรประการ

เออดอมจริง ใช่ฮะ คุณยายสำราญท่านเสียชีวิตครับ จากไปแล้ว

เมื่อช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้
มีอาการเลือดออกในสมองคาดว่าจากที่คุณยายเนี่ยล้มหัวฟาดพื้น
นะครับขอแสดงความเสียใจด้วยนะฮะ ค่ะ